เป็นการสืบสารประเพณีพิธีกรรมไหว้เจ้าบรรพบุรุษโองมู
นั่นก็คือการโชว์แสกเต้นสาก
มันเป็นยังไงไปดูค่ะ เป็นสาม
เป็นไงคะสวยงาม

คุณต้องท่องจังหวะเขาให้ได้ ค่ะ

คนที่จับไม้กระทบกันเขาก็มีจังหวะคนรำก็ต้องสลับสับเปลี่ยนขาให้ได้ถูกจังหวะด้วยเหมือนกัน
เป็นการแสดงโชว์ที่ชื่อว่าแสกเต้นสาก
เป็นการแสดงของชาวชนเผ่าไทยแสกหนึ่งในเจ็ดชนเผ่าชาวจังหวัดนครพนมที่ดั้งเดิม
มีบรรพบรุษอพยพมาจากชายแดนจีนเวียดนามพวกเขาก็มาร่วมแรงร่วมใจกันแสดงแสกเต้นสากนี้
ชมบริเวณสารเจ้าเด่นวัวปู่องค์มู่นะคะซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ชุมชนตำบลอาจสามารถจังหวัดนครพนมภายในงานประเพณีวันรวมใจไทยแสก
ชาวบ้านชุมชนอาจสามารถ อำเภอเมืองนครพนมเนี่ยนะคะ เขาก็มาร่วมกัน ครับ
เพราะบอกว่านี่เป็นประเพณีโบร่ำโบราณที่สืบสารกันมา
สำหรับประเพณีนี้นะคะชาวบ้านเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันทำบุญบวงสวงไหว้บรรพบุรุษเจ้าปู่องค์มู
ซึ่งประเพณีนี้นะคะจะจัดขึ้นทุกปีช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์
จะมีกิจกรรมสำคัญอย่างเช่นพิธีกินเตรดเดนเป็นภาษาไทยแสกนะ
แปลว่าการจัดพิธีบวงสวงไหว้บรรพบุรุษคล้ายกับตรุษจีนนะคะที่ต้องมีไหว้บรรพบุรุษด้วย
นอกจากนี้ก็มีการแสดงแสกเต้นสากที่ดูไปเขาบอกว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้ลูกหลาน
ถือเป็นการแสดงที่หาดูยาก ผู้แสดงต้องมีความชำนาญอย่างที่อธิบายไปตอนต้นนะคะว่า
ต้องให้มันถูกจังหวะกันไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้
และต้องบอกว่าที่นครพนมเนี่ยถือเป็นต้นตำรับหนึ่งเดียวในไทยด้วยสำหรับการแสดงโชว์แสกเต้นสากนี้
หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยในชื่อการแสดงลาวกระทบไม้นะคะ
แต่สำหรับประเพณีดั้งเดิมของเขาตามที่ชาวชุมชนไทยแสกเขาเรียกก็คือโชว์แสกเต้นสากนั่นเอง
การแต่งกายของเขาจำนวนผู้แสดงท่าทางก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ
เนี่ยเขาจะตีห่างห่างชิดห่าง
ถ้าท่องผิดปุ๊บหนีบหนีบนะ
หนีบเลย เจ็บเจ็บเลยเจ็บเจ็บนะ

ต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีการแสดงแบบนี้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีโบราณเนาะ
อีกหนึ่งวิธีอีกหนึ่งรูปแบบของแบบว่าชุมชนของเขานะคะ